หมัดเท้าเข่าศอก

เพชรลุงสิทธิ์นายกไก่แปดริ้ว
ดวลกับฟ้ามงคลแทมบางไทร

ศึกยอดมวยไทยรัฐตั้งแต่เวลาบ่ายสองโมงเป็นต้นไป